ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยจริงเรานำเสนอไปแล้วล่ะฮะบ้างแล้วแต่ว่าเรามีความคืบหน้า

ซี่เหลือเกินแต่ทีนี้ปีนเข้าบ้านใครเขาก็ไม่รู้นะครับ
นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างในอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
คือจับภาพคนร้ายตอนที่ดูจากกล้องไม่รู้ว่าเป็นชายหรือหญิง

ต้องการที่จะพรางตัวปีนรั้วเข้ามาจากด้านหลังร้านงัดประตูหน้าต่าง
เจอเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่งทำให้เข้าไปไม่ได้ทีนี้ก็วนเวียนวนเวียนอยู่ในนี้ประมาณสามสิบนาที
หลังจากนั้นก็ใช้วิชาสไปเดอร์แมนปีนรั้วกลับไปมือเปล่าฮะ
มือเปล่านั่นหมายถึงทั้งปีนมือเปล่าและไม่ได้ของอะไรไปนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นของวันเสาร์ที่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
นอกจากที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างตรงนี้แล้วยังมีผู้เสียหายอีกรายเป็นเจ้าของบ้าน
ย่านถนนโชตนาที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่แจ้งความไว้เหมือนกันนะครับ
บอกผู้หญิงไม่ทราบชื่อสวมใส่แต่เสื้อชั้นในกระโปรงสั้น
แอบเข้ามาลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม เวลาประมาณบ่ายสามโมง
ก็รูปภัณฑ์สันธารคล้ายๆกันคล้ายๆกับโจรทูพีซรายนี้เหมือนกัน
โอ้โหค่อยปีนค่อยปีนนี่ตอนปีนออก
กระโปรงสั้นมาพร้อมกับเสื้อยกทรงเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบุ๊คดิฉันดูแล้วมันรูปร่างเขาไม่น่าจะใช่ผู้หญิงนะ
ไม่ใช่อาจจะใช่ผู้หญิงใช่ไหมคุณบอกแบบนี้ใช่ไหม

เพราะตำรวจชุดสืบสวนสพช้างเผือก

ที่มีลักษณะรูปภัณฑ์ตรงกับผู้ก่อเหตุจากคลิปวงจรปิดทั้งสองคลิปเนี่ยนะฮะ
เดินวนเวียนอยู่แถวบริเวณโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตำบลช้างเผือก

จนกระทั่งเมื่อคืนนี้สี่ทุ่ม

ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดแบบนี้นะฮะ

เหมือนเกาะอกแต่มีสายคล้องคอ

กางเกงยีนขาสั้นแบบนี้นะครับ
คนก่อเหตุก็คือนางสาวสุพรรณีอุปเสน

ยอมรับว่าแอบเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านที่
ตำบลช้างเผือกจริงแล้วก็ยอมรับอีกว่า

ได้ไปก่อเหตุที่ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างจริง